มาที่เบรกนี้ค่ะจับจริงแจกจริงนะคะ
คราวนี้ไทยรัฐของเราร่วมกับบิ๊กซีนะคะ
ในการมอบโชคให้กับผู้ชมค่ะที่ร่วมสนุกในแคมเปญ
ไทยรัฐเจ็ดสิบปีแจกทั้งปีฝิ่นทั่วหน้าค่ะ
โดยงานนี้นะคะมีผู้บริหารของเราค่ะ
คุณอัญชิสาวัชรพล พนักงานพัฒนาธุรกิจบริษัทเทรนวีจีสาม
จำกัดมาจับแจกสิบรางวัลใหญ่นะคะ
แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้เลย
พร้อมกับฝากขอบคุณแฟนที่ให้การสนับสนุนมาด้วยดีตลอดค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยที่มีคนทางบ้านและผู้อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ส่งเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะกันขนาดนี้ดีใจค่ะ
ก็ขอบคุณท่านผู้อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกคน
ที่ร่วมเล่นแคมเปญ เจ็ดสิบ ปีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอันนี้นะคะ
เรามีกันตลอดทั้งปีเลยค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคน
แล้วก็ช่วงนี้มันก็ใกล้ปีใหม่ไทยนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆตลอดปีใหม่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นผู้บริหารแสนเก๋ของเรานะคะเออก็จับจริงแจกจริงนะคะ

อย่างที่บอกไปนะมีตลอดทั้งปีเลยก็ติดตามกันได้
หนังสือพิมพ์ทั้งออนไลน์ทั้งทีวีดูกันไปยาวเลยแล้วกันนะจ๊ะ